กินกันดีกว่าในช่วงของตลอดกินนะครับค่ะ
หมึกปิ้งหมึกย่างร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดมาก
มันหอมแล้วแถมยังมีไข่หมึกแบบล้น

อยากกินแล้วอย่ารอช้าไปติดตามเลยในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
วันหนึ่งใช้ปลาหมึกประมาณหนึ่งร้อยโลนะครับ
ขายหมด หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ไม้ประมาณนี้

สวัสดีครับผมชื่อนายจิรเดชพรมแก้วนะครับ
เป็นเจ้าของร้านหมึกย่างลุงเดชนะครับ
เปิดมาประมาณ สิบเจ็ด ปีแล้วครับ

อันนี้เป็นตัวไข่ครับเป็นปลาหมึกกล้วยเก้าสิบบาทครับ
แล้วก็มีไข่ปลาหมึกกล้วยสามสิบบาท
แล้วก็มีเนื้อเล็กเป็นเนื้อรวมครับยี่สิบบาท
แล้วก็มีเอ็นปลาหมึกครับยี่สิบบาทครับ
แล้วก็มีหนวดปลาหมึกกระดองครับ หนึ่งร้อยบาท
ถ้าจะเป็นขายดีสุดก็จะเป็นเอ็นครับ
เอ็นจะมีประมาณแปดสิบไม้ต่อวันครับ

ถ้าเป็นปลาหมึกที่ร้านจะเลือกเอาส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
อย่างเป็นคออันนี้ก็เป็นคอใหญ่สุด
ส่วนหนวดก็จะเป็นหนวดปลาหมึกกระดองไซส์ใหญ่สุดเหมือนกันครับ
ตัวไข่อันนี้ก็คือไซส์เราเลือกไซส์นี้เพราะว่าที่ร้านขายประมาณราคานี้อยู่แล้ว
ส่วนไข่ก็เป็นไข่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เราจะขึ้นมาจากถังแล้วก็มาหมักก่อน
ใช้ซีอิ๊วดำหมักให้ได้สีแล้วก็ให้มันไม่คาวครับ
แล้วเราก็จะเอาไปแบบไปผิงไฟนิดนึงให้มันแบบตึงครับ
มันจะได้สวยเวลาวางหน้าร้านมันจะได้สวยครับ
การย่างนี่ต้องใช้ไฟเบาแต่ว่าที่ร้านเนี่ยเน้นไฟแรงก็เพราะว่าต้องทำเวลากับลูกค้าครับ
ก็เลยต้องใช้ไฟแรงอันนี้เราก็ต้องแบบคนย่างก็ต้องมีสตินิดนึง
ต้องแบบกลับบ่อยอย่างนี้ครับเพื่อไม่ให้มันไหม้อย่างนี้ครับ
เนื้อมันก็จะแบบหนึบอะครับมันจะไม่แบบว่าขาดยุ่ยเลยก็จะแบบให้เราได้เคี้ยวนิดนึงอย่างนี้ครับจะไม่เหนียวมาก
น้ำจิ้มนี่ก็สูตรนี้มานานแล้วครับ ก็จะเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานแล้วครับ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมแล้วก็ผักชีครับ
สิ่งที่เด็ดของเราก็คือนอกจากน้ำจิ้มจะรสเด็ดแล้วเราให้น้ำจิ้มเยอะมากลูกค้าก็สามารถขอเพิ่มได้อย่างเงี้ยครับ
ดีครับลูกค้ารุมตลอด รุมตลอดทุกวันแล้วก็รุมจนกว่าจะหมดทุกวันครับลูกค้ามาประมาณเที่ยงอย่างเงี้ยครับแต่ร้านเปิดสี่โมงเย็นอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เวลาคนมารุมๆก็ตั้งแต่หน้าร้านยันหลังร้านอย่างเงี้ยครับวนตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านเลยนะยังไม่เห็นปลาหมึกเลยสักไม้เลยลูกค้าก็มายืนต่อกันแล้วอย่างเงี้ย
เป็นลูกค้ามาประมาณเจ็ดปีแล้วค่ะ ซื้อประจำ น้ำจิ้มอร่อย แล้วก็ปลาหมึกสดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือราคาจับต้องได้ไม่ไม่แรงอะค่ะ
รสชาติเนื้อเขาแน่นแล้วก็น้ำจิ้มเขาแซ่บอร่อยค่ะใส่กระเทียมเยอะอะค่ะ
ร้านหมึกลุงเดชนะครับอยู่พันทิพย์งามวงวานนะครับมีสองสาขานะครับ
มีสาขาพันทิพย์แล้วก็สาขาบางใหญ่นะครับ ร้านเปิดสี่โมงเย็นครับ
ปิดจนกว่าของจะหมดครับแล้วก็หยุดวันอาทิตย์เว้นวันอาทิตย์ครับ
สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หก ห้า นะครับ
ขายถูกแล้วก็อร่อยสดใหม่ทุกวันครับรับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
บอกเลยว่าผมเคยไปทานร้านนี้แล้วอร่อยมาก เฮ้ยจริงเหรอแต่ว่าต้องโทรไปสอบถามก่อนเนาะ
หยุดวันไหนอะไรยังไงบ้างนะคะแต่มีโอกาสแวะไปทานกันเนาะ